ไปดูที่การทำพิธีกวนข้าวทิพย์และแบบโบราณแท้
ที่วัดพนันเชิงที่จังหวัดพระนครสิทธิยานะครับ
เขาบอกว่าจะทำพิธีนี้ขึ้นเป็นประจำ
และที่สำคัญให้ลูกหลานได้สืบทอดพิธีที่งดงามนี้ด้วยครับ
นี่แหละครับคือพิธีกวนข้าวทิพย์หรือว่าข้าวมธุปายาตนะครับ
ที่วัดพนันเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครสิทธิยา

โดยมีสมเด็จพระพุทธชินวงศ์เจ้าคณะใหญ่หนกลางเป็นประธาน
ก่อนจะเริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์แบบดั้งเดิมนะครับ
ก็มีประวัติว่าสมัยพุทธกาลนางสุชาดาได้กวนข้าวทิพย์

เพื่อนำไปถวายพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้
จึงถือว่ามีพลานิสงฆ์มาก
ด้วยเหตุนี้ชาวพุทธจึงพร้อมใจกันกวนข้าวทิพย์
เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาก่อนวันวิสาขบูชา
และเชื่อกันว่าเมื่อทำครบถ้วนตามพิธีดั้งเดิมแล้ว
ก็จะเป็นสิริมงคลนะครับทั้งผู้ทำแล้วก็ผู้บริโภคเอง
สำหรับวัตถุดิบที่ใช้ประกอบด้วยน้ำนมโคสด
แต่ว่าปัจจุบันมักจะใช้นมข้นหวานแทน
อกจากนี้ยังมีน้ำผึ้งมีน้ำอ้อยมีชะเอมเทศ
มีน้ำตาลกรวดน้ำตาลหม้อข้าวตอกข้าวเม่า

ซึ่งล้วนแต่มีความหมายทั้งนั้น
นะครับแล้วก็เครื่องหวานเครื่องหอมแบบนี้

ทำให้ ข้าวมัทุปายานี้

ผลไม้สดผลไม้แห้งเช่นมะม่วงกล้วยทุเรียน
ละมุดลำไยส้มขนุนก็นำมากวนกัน
แล้วแต่ความเหมาะสมเท่าที่จะหาได้
หรือว่าจะปรับปรุงให้มีรสชาติหอมหวานอร่อย
ตามความต้องการของผู้กวนในแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะครับ
ก็เหมือนว่าเป็นการถวายสิ่งดี
ถวายของดีถวายของหอมถวายเครื่องหอมแบบนี้
เราก็จะได้บุญหนักนะครับก็บอกแบบนี้